มีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งปรากฏขึ้นมาพี่มิ้วคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้ครับที่เห็นหน้าจอผู้หญิงปริศนา
ใส่เสื้อสีดำมาให้ปากคำด้วยครับ
ยังไม่ได้มีรายงานยืนยันชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
ตอนแรกที่นักข่าวเห็นเนี่ยทุกคนก็ถามกันว่า

จะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟไหมหรือยังไง
ปรากฏว่าต่อมาพันตำรวจเอกกฤษฎาพร
จงอักษรผู้กำกับการสนพญาไทเดินทางมาให้ปากคำด้วยครับ

ขึ้นลิฟต์ไปสอบปากคำต่อบริเวณชั้นสามของอาคาร
ระหว่างที่พาตัวขึ้นไปนักข่าวพยายามถาม
ถึงวันที่เกิดเหตุตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง

ผู้กำกับการสนพญาไทยยืนยันด้วยการพยักหน้าครับ
นี่ฮะจังหวะพยักหน้าว่าช่วยเหลือสารวัตรสิวจริง

ขอบคุณมากครับ เห็นใครสั่งให้ลบกล้องไหมคะ ข้อมูลมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองครับ

คนที่มาให้ปากคำเพิ่มในวันนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย

วันที่เกิดเหตุเธอเองก็อยู่ในงานเลี้ยงดังกล่าวด้วย

เพราะแฟนของเธอเป็นตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยง
แต่ตอนที่เกิดเหตุเธอลุกไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
กลับมาที่งานเลี้ยงไม่เห็นกำนันนก
ไม่เห็นในหน่องแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหน
เธอก็ขึ้นรถพร้อมกับผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนครปฐม
เพื่อพาคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอไปร่วมงานเลี้ยงเป็นครั้งแรก

หนึ่งในตำรวจที่ไปร่วมงานคืนนั้น
ในขณะที่ความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเก่งและในโบ๊ท
ที่วันนี้ถูกเชิญมาให้ปากคำเพิ่มเติมทั้งคู่
ให้การรับสารภาพถูกแจ้งข้อหาทำลายหลักฐาน
ก่อนดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ